เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่กำแพงเพชรแล้วก็มีคลิปเนี่ยหลุดออกมา
คือฝ่ายของผู้ที่เขาบอกว่าเขาเป็นภรรยาเนี่ยเขาเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้
จนลูกเนี่ยต้องร้องบอกว่าพ่อมาทำแม่ทำไม
สุดท้ายวันนี้เราตามเจอหมดแล้วนะฮะแต่ละฝ่ายว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
ไปดูคลิปตรงนี้ก่อนนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้ครับ
คือในบ้านหลังนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับ อยู่กันสี่คนนะฮะ
เวลาที่เกิดเหตุในคลิปนะก็คือผู้ชายคนนี้เป็นสามีแล้วก็เป็นพ่อของเด็กหญิงคนนี้
มีลูกสาวแล้วก็มีภรรยาเก่าของเขา
กับภรรยาคนปัจจุบันนี่สี่คนแบบนี้นะครับ
บอกว่าไม่คิดว่าพ่อของลูกจะทำได้ขนาดนี้เป็นถึงตำรวจ
ร่างกายก็ใหญ่กว่าทำกับผู้หญิงได้ลูกร้องขอชีวิตแม่ก็ยังไม่หยุด
ประมาณอย่างนี้นะฮะคือใครเห็นก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันก็น่าเศร้าใจนั่นแหละใช่ไหม
ความรุนแรงในครอบครัวแบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่กำแพงเพชรครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องราวเป็นอย่างไรเนี่ยทีมข่าวของเราไปตามเรื่องนี้ให้นะครับ
คุยกับทางฝั่งของผู้หญิงที่เป็นเจ้าของคลิปก่อนก็แล้วกันนะ
คนถ่ายคลิปนะครับที่เป็นแม่ของเด็กแล้วก็เป็นภรรยาเก่าของผู้ชายในคลิป
เธอบอกว่าเธอเนี่ยถูกอดีตสามีทำร้ายจับใส่กุญแจมือ
อายุสามสิบนะคลิปที่เห็นเนี่ย เธอเป็นคนถ่ายไว้หมดนะครับ
ระหว่างนั้นเธอให้ลูกสาวถ่ายแต่เธอถูกจับใส่กุญแจมือนะ
แต่เธอเป็นคนเอามาโพสต์เธอบอก เธอบอกว่าเธอเลิกกับอดีตสามีเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
เป็นคนบอกเลิกเองอันนี้ยอมรับเธอขอเลิกเองเพราะทนพฤติกรรมความเจ้าชู้ของสามีไม่ไหว
แล้วเธอก็อ้างหลายอย่างอะนะเอาเป็นว่าเธอขอเลิกเองแล้วเธอก็ย้าย
ออกจากบ้านหลังนี้ไป แต่ลูกสาวอายุเจ็ดขวบให้อยู่กับสามี ทีนี้
ต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยเธอบอกว่าสามีเนี่ย อดีตสามี
สิเพราะเธอขอเลิกไปแล้ว อดีตสามีมีภรรยาใหม่แล้วก็จด
ทะเบียนสมรสด้วยแล้วก็พาภรรยาใหม่เข้ามาอยู่ในบ้าน ซึ่งบ้าน
สามีบอกว่าจะยกให้ลูกสาวในอนาคต ทีนี้ อดีตภรรยาคนนี้บอก
ว่าภรรยาใหม่เนี่ยจดทะเบียนแต่เธอเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนเธอ
แค่เปลี่ยนนามสกุลแล้วก็ย้ายชื่อเข้าทะเบียนบ้าน พอเลิกกัน
แล้วเนี่ยมันยังคาราคาซังอยู่เธอยังไม่ได้ย้ายชื่อออกจาก
ทะเบียนบ้าน มันยังแบบคาอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยน
นามสกุลด้วย ยังใช้นามสกุลอดีตสามีอยู่เพราะเธอยังไม่มี
เวลาแต่ฝั่งภรรยาใหม่ของสามีเนี่ยเร่งให้ย้ายออกจากทะเบียน
บ้านนะให้ทำนู่นนี่นั่นตัวเธอเองกับตัวภรรยาใหม่ของสามี
ความจริงแล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยนะ เพราะว่าตอนที่เลิก
กันมาลูกสาวก็อยู่กับสามีภรรยาใหม่ของสามีเขาก็ดูแล
ให้อย่างดีนะในฐานะแม่เลี้ยงแต่วันเกิดเหตุเนี่ยเธอบอกว่าอย่างนี้
วันที่เกิดเหตุในคลิปเนี่ยเธอไปหาลูกสาว พอช่วงค่ำ ลูก
สาวก็โทรหาพ่อนะ บอกว่าพ่อ มาเปิดห้องนอนให้หน่อย หนูจะนอน
ในห้องคือห้องนี้มันติดแอร์ แต่ระหว่างนั้นอดีตสามีเนี่ยบอก
กับลูกสาวว่า เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะขายบ้านนี้แล้วนะ
เธอบอกว่าเท่านี้แหละเธอโมโหเลยเพราะว่าบ้านหลังนี้คุยกัน
แล้วว่า จะยกให้ลูกอะแล้วจะขายได้ยังไงพอมีภรรยาใหม่จะ
ขายบ้านเลยเหรอมันจะทำร้ายความรู้สึกกันมากไปไหม พออดีต
สามีกลับมาถึงบ้านก็มาพร้อมกับภรรยาใหม่นั่นแหละ เธอก็เลย
ไปถามเรื่องการขายบ้านแล้วก็ทะเลาะกันจังหวะนั้นอันนี้เธอ
อ้างนะ เธอบอกว่าเธอเห็น ภรรยาใหม่ของสามีเนี่ยทำสีหน้า
เยาะเย้ยเธอก็เลยทนไม่ไหวจะเข้าไปตบ อดีตสามีก็มากันแล้ว
ก็ผลักเธอแล้วให้ภรรยาใหม่ไปหยิบกุญแจมือมาแล้วมาล็อกแขน
ไขว้หลังกดลงพื้นแล้วเหยียบซ้ำ เธออ้างว่าอย่างนี้นะฮะ
ลูกสาวก็เลยวิ่งออกไปนอกบ้านจะไปขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้าน
ก็ถูกภรรยาใหม่เนี่ย อุ้มเข้ามาในบ้านแล้วปิดประตูขังเอาไว้
อีกค่ะประมาณอย่างนี้นี่ฮะหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ต้องร้องขอให้
ไขกุญแจมือก็ไม่มีใครช่วยเธอก็เลยเหมือนกับให้ลูกถ่าย
คงถ่ายคลิปอะไรเอาไว้นี่แหละนะครับตามร่างกายเธอบอกดูนี่
เห็นไหมบาดแผลเธอเต็มไปหมดเต็มตัวไปหมดนะหลายจุดเลยโดยเฉพาะที่แขน
ถูกล็อกกุญแจมือ หลังจากเกิดเหตุหลังจากผ่านพ้นวันนั้นวันในคลิปมา
หลุดรอดมาได้เธอบอกว่าเธอก็ติดต่อไปยังอดีตสามี
ให้มาตกลงกันเรื่องลูก แต่ฝั่งนั้นก็ยังปฏิเสธ
ก็เลยจำเป็นต้องเอาคลิปเนี่ยมาโพสต์ลงโซเชียลเพื่อขอความเป็นธรรม
แล้วก็ ขอ ความช่วยเหลือเรื่องการดำเนินคดีทางกฎหมายด้วยนะ
บอกว่าเธอจะเดินหน้าทางกฎหมายให้ถึงที่สุด
เหมือนประมาณเมียเขายืนเยอะเย้ยหนูเขายืนอยู่ข้างหลัง
หนูเป็นผู้หญิงอะถูกไหมเหมือนโดนเยอะเย้ยอะหนูก็จะเข้าไปใส่มัน
แต่อดีตสามีหนูผลักหนูผลักกระเด็นเลยพี่จนเป็นเรื่องนั่นแหละชุนละมุนวุ่นวาย
ลูกถ่ายคลิปหนูตะโกนให้ลูกถ่ายคลิปแล้วลูกเข้ามากัดพ่อช่วยหนู
เขาผลักลูกออกไปอย่างนี้ ทำกับหนูทำได้แต่ทำกับลูกทำไม่ได้
เพราะคุณเป็นพ่อคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะทำกับลูกแบบนั้น
ต่อให้คุณโกรธหรือคุมสติอารมณ์ตัวเองไม่ได้ คุณก็ไม่ควรทำจริงไหมพี่
แล้วยิ่งลูกร้องขอชีวิตแม่ ควรไหมพี่มันควรที่จะปล่อยไหม
แต่เขาจับหนูไปแบบเนี้ยกดหนูลงข้างล่างเอามือแบบอย่างเงี้ย
แล้วเอาเท้าเหยียบหนูทั้งๆที่หนูมีกุญแจมือ หนูสู้ไม่ได้แล้วไงพี่ ตอนนี้เป็นคดีความอยู่หนูจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด อันนี้
ทางฝั่งของคุณกิ๊กที่เป็นภรรยาเก่านะฮะเป็นแม่ของน้องในคลิปนะครับเอาฟังทางฝั่งของ ผู้ชายในคลิปนะนี่ฮะผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยด้วยนะครับอดีตสามีของคุณกิ๊กเป็นตำรวจนะฮะเป็นตำรวจจริงๆนะครับอยู่ในพื้นที่กำแพงเพชรนี่แหละนะครับ
สมมุติว่าชื่อชรินก็แล้วกันนะคุณชรินเนี่ยเขาชี้แจงกับเรานะครับ
บอกว่าเลิกกับกิ๊กจริงนะ โดยกิ๊กเนี่ยเป็นคนขอเลิกกับเขา
หลังจากนั้นอดีตภรรยาก็ย้ายไปอยู่กรุงเทพ
ส่วนตัวผมเนี่ยดูแลลูกสาวมาตลอดอยู่บ้านที่กำแพงเพชร
จนกระทั่งพฤษภาคมที่ผ่านมาผมก็ได้เจอกับภรรยาคนปัจจุบัน
ก็จดทะเบียนสมรสกันซึ่งภรรยาคนนี้ก็เป็นเพื่อนกันมาสิบกว่าปีแล้ว
แล้วอดีตภรรยาก็คือกิ๊กเนี่ยเป็นคนแนะนำให้คบกันด้วยซ้ำนะ
โดยบอกว่าภรรยาใหม่คนนี้น่าจะเข้ากับลูกสาวได้ดี
แล้วจะได้มีคนมาดูแลลูกสาวให้
วันเกิดเหตุเป็นอย่างนี้นะฮะคุณชรินบอกว่า
อดีตภรรยาเนี่ยมาที่บ้านบอกว่าจะขอลูกเนี่ยจะพาไปทำบัตรประชาชน
แล้วหลังจากนั้นก็โทรมาบอกว่า
จากนี้ไปเนี่ยจะกลับมาอยู่ที่บ้านด้วยนะ

ซึ่งคุณชะลินเขาบอกว่าผมยอมรับว่าผมไม่อยากให้กลับมาอยู่
เพราะผมมีภรรยาใหม่แล้ว

ก็ถือว่าเป็นครอบครัวก็อยู่กันครอบครัวแล้วพ่อแม่ลูก
แล้วอยู่ดีคุณกิ๊กเนี่ยที่ขอเลิกไปแล้ว
ขอเลิกจากผมด้วยอยู่ดีบอกจะขอกลับมาอยู่บ้านด้วย
แล้วมันจะอยู่กันยังไงมันจะมีความสุขเหรอ
ก่อนเกิดเหตุในคลิปเนี่ยเขาชี้แจงว่าอย่างนี้ฮะ
ฝ่ายสามีเนี่ยบอกว่า อดีตภรรยาเนี่ยพอกลับไปถึงบ้านเนี่ยเข้ามาโวยวาย
เรื่องที่ว่าจะขายบ้านแล้วยังขู่ว่าเดี๋ยวจะเผาบ้านทิ้งด้วย
นะแล้วท้าตบกับภรรยาใหม่ด้วยเลยต้องเข้าไปขวาง
ตอนเข้าไปขวางเนี่ยโดนกัดเข้าที่แขนโดนกัดเข้าที่นิ้วด้วย
แล้วอดีตภรรยาเนี่ยยังทำลายข้าวของในบ้านด้วย
หยิบมีดในครัวมาด้วยจะมาทำร้ายด้วย
ก็เลยจำเป็นต้องเอากุญแจมือเนี่ยมาใส่ไว้ก่อน
ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไรเลยนะครับ
แต่ที่ต้องใส่กุญแจมือเพราะคิดว่าเป็นวิธีเดียวที่จะเอาอยู่
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยคุณชลินเขาบอกว่าเขาเคยถูกอดีตภรรยาเนี่ย
จะเอามีดแทงมาแล้ว ก็เลยต้องจำเป็นทำแบบนี้
ส่วนเรื่องขายบ้านที่บอกว่าแหมเคยบอกว่าจะไม่ขายจะยกให้ลูกสาวเนี่ย
คือวันนั้นวันเกิดเหตุเนี่ยเขาต้องโทรหาตำรวจให้มาระงับเหตุให้อีกทางหนึ่งด้วยนะฮะ
คุณชลินเขาบอกว่าเขาไม่ได้จะขายนะที่พูดไปเนี่ยก็คือพูดเพื่อให้ อดีตภรรยาเนี่ย
คิดว่าเออจะขายจริงแล้วจะได้ย้ายออกไปไม่มาอยู่ด้วยกัน ยังไงก็ตั้งใจว่าจะเก็บบ้านเอาไว้ให้ลูกอยู่แล้ว
แล้วช่วงที่คบกันมาเกือบเก้าปีเนี่ย ยอมรับว่าไม่เคยได้รับความรักจากฝ่ายหญิงเลย
ทั้งที่เป็นคนดูแลเลี้ยงดูมาตลอดงานบ้านงานเรือนนี่ไม่เคยให้ทำไม่ต้องไปทำงานนอกบ้านให้เลี้ยงลูกดูลูกเท่านั้น
สุดท้ายเนี่ย มาบอกเลิกเขาเนี่ยแล้วตอนหลังก็ไม่มีปัญหาอีก
เขากลับมาเขาบอกเขาจะมาส่งลูก ซึ่งซึ่งผมกับเขาเลิกเลิกเลิกกันไปแล้วเลิกลากันไปนานแล้วนะตั้งแต่ต้นปีอะนะ
พอเขากลับมาเข้ามาส่งลูกที่เนี่ย แล้วเขา เขามาเอาลูกไปทำบัตรประชาชนเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็กลับมาแล้วเขาก็ ขอขอพบขอพบแล้วเขาก็บอกว่า
ณวันนี้เขาจะเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ เขาจะเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ดูแลลูกบอกบอกให้เขาออกไปหรือว่าบอกอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ไป
เขาบอกว่าถ้าจะให้ออกไปก็คือ ก็ให้ลูกเขาไล่ลูกไปสิ เขาถึงจะไปด้วย ไอ้สาเหตุที่ผมต้องใส่กุญแจมือคนมันดิ้นอะ ถูกไหมคนมันดิ้นคนมันแบบอันนี้แล้วอะถ้าหลุดเอาตรงๆถ้าหลุดอย่างที่บอกว่าแม่อย่างที่ลูกบอกว่าพ่อปล่อยแม่เถอะอะไรเงี้ยหนูขอร้อง ถ้าผมปล่อยหลุดผมว่าข้าวของในบ้านผมพังหมดถ้าไม่พังหมด
จ็บนะ พอในวันที่ติดต่อได้อยากให้เขากลับมาเขาบอกเขาไม่กลับมา เขาอยู่นี่ไม่มีความสุข เขาบอกเขาอยู่ไม่มีความสุขทั้งที่ตอนที่เขาอยู่น่ะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะ เขาก็ไม่ได้ทำงานอะไรผมให้เขาอยู่ดูแลบ้านกับรับส่งลูกเท่านั้น
ขณะที่ภรรยาใหม่ของตำรวจนายนี้นะฮะบอกว่าก็ขอชี้แจงหน่อยที่ทางฝั่งอดีตภรรยาบอกว่าตอนที่ลูกสาววิ่งออกไปนอกบ้านจะไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านแล้วเธอไปอุ้มแล้วก็ไปขังไว้ในบ้านเนี่ยไม่จริงนะฮะเธอไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยแล้วเธอนี่แหละเป็นคนโทรแจ้งตำรวจให้มารองับเหตุที่บ้านไม่อย่างนั้นเนี่ยเรื่องไม่จบแน่

คือ สุดท้ายคนสงสารเด็กนะคะ สงสารลูกที่อยู่ในเหตุการณ์ไง อืม ใช่ ค่ะเพราะว่าจะได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่ด้วยในคลิปอะเนาะ ใช่ไหมใช่เด็กก็คงทำตัวไม่ถูกอะ ใช่ไหม แต่สองมุมเนี่ยเขาว่ากันมาอย่างนี้ ครับครับ